กลับมาในช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องราวข่าวคราวของนักร้องสาวหนูนาหนึ่งธิดากันบ้างดีกว่านะคะ
จะผ่านพ้นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบห้า ปีพอดิบพอดีไปเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็ได้โพสต์อวยพรวันเกิดให้กับหนูนาหนึ่งธิดาด้วยเช่นกัน
แต่พอถามถึงสถานะความสัมพันธ์หนูนาก็ยังคงโบ้ยให้ไปถามฝ่ายชาย
รวมถึงปฏิเสธว่าไม่ได้น้อยใจนะคะที่ฝ่ายชายไม่มีของขวัญแทนใจให้จ้า
เยอะมากเลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะแฮปอย่างแบบ
เอารูปทุเลศทุเลศเรามาลงเราก็จะแบบรู้สึกขอบคุณมากทุกคนนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จูเนียร์ให้อะไรอะไร

แล้วก็ไม่ต้องไปตีว่าน้อยใจหรืออะไรด้วยนะไม่ได้มีอะไรค่ะ
นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังแพลน
เผยถึงเรื่องแพลนเรียนปริญญาตรีใบที่สองนะคะ
ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงว่าอาจจะต้องเบรกเอาไว้ก่อน
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยงานรุมเยอะเหลือเกิน
ไม่มีเวลาไปเรียนอาจจะขอพับโครงการนี้
แล้วรอต่อปริญญโทจริงจังไปเลยจะดีกว่าค่ะ
ไม่ค่อยได้ไปเรียนไม่ค่อยได้ไปอะไรเลยค่ะเพราะว่าไม่มีเวลา
จริงตอนนี้ก็เลยคิดว่าเออหรือว่าเราจะรอต่อโทรทีเดียวเลย

ก็ถามว่าเสียดายเรียนไหมก็เสียดายนะคะ
แต่จริงถ้าไม่ทำตรงนี้จะเสียดายมากกว่า
เพราะว่าเราได้มีโอกาสได้ทำอะไรหลายอย่างที่เราอยากทำด้วยค่ะ
แล้วก็ต้องแบ่งให้ดีไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งแต่เราต้องแบ่งเวลาไปอีกค่ะ
ถ้าเกิดเรายังทำงานได้อยู่เราก็อยากจะทำงานก่อน
ถ้ามีโอกาสคงเก็บเงินไปเรียนอีกทีทีเดียวค่ะ